เกิดขึ้นในร้านอาหารนะครับ ลุงมหาภัยช็อกแกล้งป่วย
หวังชักดาบค่าอาหารทำไม่เนียน ไม่ต้องเรียนมาใหม่

จบแล้วไปพี่

มีผู้ชายป่วยป่วยตาค้างในร้านเหล้า นี่ อ๋ออย่างนี้เลย อ่าอย่าง นี้เลยเนี่ย เนี่ย ตาค้างตาแข็งเลย อะ
พี่พี่อย่ากระพริบตานะเออนี่เป็นร้านอยู่แถวหลังทาวนอินทาวน์
คุณผู้ชมฮะดื่มเหล้าไปแล้วครับแล้วนอนตาค้างกู้ภัยรีบประถมพยาบาล
แต่พอไปจับชีพจรเฮ้ยก็ไม่เห็นผิดปกติปกตินี่นะ
อย่างนั้นส่งตำรวจสอนอวังทองหลางครับเหตุการณ์ตาเหลือกครั้งนี้
เกิดขึ้นสิบห้าตุลาคมที่ผ่านมาลุงคนนี้ชื่อลุงมานพนบโสพลอายุห้าสิบปี
มีประวัติ แกล้งป่วย เออแกล้งป่วยทำไมอะจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าเหล้า ป่วยไหม
โอ้นะครับโอ้นี่ความดันสูงอะความดันสูงไม่กินเหล้าอีก
ล่าสุดเพจดังนะครับนำเรื่องราวของลุงมาโพสต์
เตือนภัยนะครับร้านเหล้านะฮะบอกว่าแกล้งแบบนี้เจ้าหน้าที่เขาเดือดร้อนเสียเวลานะลุง
ลุงคนนี้เคยออกข่าวโด่งดังมาแล้วรอบนึงนะครับหลังจากออกข่าวก็จะหายไปสักระยะ
แล้วก็จะกลับมาทำอีกได้สามรอบแล้วครับที่ทำแบบนี้หลังจากดื่มเหล้าเสร็จเช็คบินเสร็จตาย
ก็จะค้างแบบนี้ทุกครั้งเลยฮะนายกิติพงศ์พิมพ์มูลคนนี้แหละที่เจอกับตัวเขาเป็นอาสาที่เคยช่วยลุงมานพ
แล้วส่วนใหญ่โอ้โหนี่มันพื้นที่ร้านเหล้าทั้งนั้นเลยดอม
คลองตันพระขนงเอกมัยอ่อนนุษย์ล่าสุดออกนอกพื้นที่ออกนอกพื้นที่ไปทาวน์อินทาวน์ไง
นะครับก็เลยขอเตือนเพื่อนกู้ภัยนะให้รู้ถึงพฤติการของลุงคนนี้
แล้วเอาแปะไว้เลยเหมือนขึ้นแบ็คลิสต์เลยแปะรถกู้ภัยไว้ก็ได้
ล่าสุดทีมข่าวไปตรวจสอบที่บ้านลุงมานพนะครับ
อยู่แถวซอยสุขุมวิทเก้าสิบสี่ย่านพระขนงพบว่า บ้านปิด
คือถึงว่าล่ะทำไมไปก่อเหตุแถวเอกมัยอ่อนนุช เลียบ ด่วนเอบ้านอยู่แถว นั้น
บ้านปิดพอไปถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็ไม่อยากยุ่ง
เอาล่ะเมื่อกี้เดี๋ยวจะบอกโอ้โหก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งหลายครั้ง
กล่าวหาเขาหรือเปล่าไปดูประวัตินะครับ
ประวัติเนี่ยพบว่ามีอาการตาเหลือกหายใจทางปากนะ
เอาเอาแบบปัจจุบันย้อนไปอดีตนะ
ตุลาคมร้านเหล้าทาวน์อินทาวน์
ท้องที่สอนอวังทองหลาง สิบสาม อ่าล่าสุด
ตุลาคมร้านเบสบีฟ
ถนนสุขุมวิทย์ ใกล้แยกอ่อนนุชท้องที่สอนอพระโขนง ร้านปิ้งย่าง
ย้อนไปนะครับยี่สิบเอ็ดสิงหาคมร้านเหล้าแสงจันทร์

อันนี้ของปีนี้ ของปีนี้นะปีที่แล้วอะ
ปีที่แล้วก็มีปีที่แล้วเราเริ่มที่เดือนธันวาคม สิบสาม ค่ะ
ธันวาคมร้านเหล้าย่านพัฒนาการ
ตุลาคมร้านคาโลเกะย่านอ่อนนุษย์นะ

กันยายนนะครับร้านอาหารย่านทองหล่อ
แล้วย้อนไปอีกหน่อยสองกันยายน
ร้านอีสานตะวันแดงเมาตาเหลือก

ฮะ เนี่ยแล้วลุงก็กินเหล้า